เพราะว่ามีการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเดินทางไปมาเลเซียในช่วงดึกคืนนี้นะครับเดินทางไปสี่ทุ่มสิบนะครับเพื่อแข่งขันอาเซียนคัพเกมแรกเจอกับทางบรูไนนะครับก็เตะแบบเย่าเยือนแล้วนะครับในการแข่งขันครั้งนี้
มาโนโพลกิ้งก็เลือกผู้เล่นนะครับตัดออกหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อยคือ
ธีรศักดิ์เผยพิมายครับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีจากการท่าเรือนะครับ
ยี่สิบสาม คนที่จะไปแข่งนะครับก็มีผู้รักษาประตูครับ
กิติพงศ์ภูแถวเชือกจากบีจีปฐุมกัมพลปฐมอัคกุลจากราชบุรี
แล้วก็สรานนท์อนุอินของเชียงรายนะครับกองหลังมีธีรทรศาสลักษณ์นะครับ
พันศาของบุรีรำแล้วก็กฤษฎากาแมนครับ
ของชนบุรีเฉลิมศักดิ์อาคีของปริสเทโรสุพนันบุรีรัฐของการท่าเรือ
จักรพันธ์ไพรสุวรรณของบีจีปฐุมแล้วก็ฉัดมงคลเรืองธนโรจน์นะครับ
ของชนบุรีส่วนกองกลางครับสุมัญญานะครับของชนบุรี
บดินของการท่าเรือเจริญศักดิ์ของเมืองทองนะครับ
บีจีมีสารัฐพีรดลของบุรีรำชันนรงค์พรมศรีแก้วนะครับ
ของชนบุรีวีรเทพป้อมพันธ์นะครับของเมืองทอง
เล่นที่มาเลเซียนะครับ ส่วนกองหน้าครับ
สามคนธีรสินแดงดาของ บี จี ปทุมอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
ของทางเมืองทองแล้วก็ปรเมฆอาจวิไลของเมืองทองเช่นเดียวกันครับ